ใครที่เพิ่งเปิดไทยรัฐทีวีมานี่อยู่กับเรายาวเลยนะคะ
เรื่องนี้พ่อร่ำไห้รับศพลูกสาวน้องพิน
แล้วก็คุมฝากขังเนี่ยนะคะ ตัวของฆาตกรโหดในดอนฆ่าหันศพเนี่ย ครับ
แล้วพอยิ่งรู้เรื่องราวของน้องพิน

พอมาวันยี่สิบแปดน้องโดนฆ่าเลย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศของเมื่อวานนี้หน่อยค่ะ
นี่คือน้องพินนะคะปีนี้เธออายุครบสามสิบปี

แล้วสุดท้ายเนี่ยต้องมาเสียชีวิตไป
พ่อกับแม่นี่คือแบบใจสลายมากนะคะ
อันนี้คือรูปในโซเชียลของเธอนะส่วนนี้
ใช่บรรยากาศเมื่อวานนี้ค่ะ
ดูสิร้องห่มร้องไห้เนี่ยนะคะ
พ่อกับแม่ของน้องพินเนี่ยก็ร้องไห้ไม่หยุดนะคะ
แม้ว่าพ่อกับแม่ทุกวันนี้จะไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะ
แยกทางกันแล้วแต่ก็
คืออยากเจอกันในโอกาสที่ดีกว่านี้
ไม่ใช่งานแบบงานศพหรือต้องมารับศพลูกสาว
ซึ่งคุยกับคุณแม่ของน้องพิน
แม่ของน้องพินเนี่ยอยู่กาลสินนะ
เมื่อวานนี้ค่ะเดินทางมาจากกาลสินแล้วปรากฏว่ารถเสีย
เอาก็ต้องกลายเป็นว่าต้องกลับไปกาลสินแล้วก็ไปเอารถใหม่มา
แล้วก็เดินทางออกจากกาฬสินมาตีสาม
คุณแม่รัชนีภูคงน้ำบอกว่าที่ผ่านมานะ
ลูกเคยเล่าเรื่องของนายดอนให้แม่ฟัง
แล้วก็แนะนำลูกสาวไปแหละว่าให้ตีตัวออกห่าง
ถ้าเกิดลูกทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะ

จนเมื่อวันเกิดของลูกสาว ยี่สิบเจ็ด กันยาที่ผ่านมาค่ะ
คุณแม่บอกว่าปกติก็จะไลน์คุยกับลูกอยู่แล้วไง
รอบนี้ไลน์ไปอวยพร ลูกไม่ตอบ ผิดปกติ อืม
แม่บอกแม่ยังขนลุกเลยว่าเอ๊ะทำไมปกติลูกสาวจะตอบไลน์แม่ทุกครั้งไงคะ
แล้วมารู้ว่ามารู้ว่าเกิดเหตุสลดขึ้นกับลูก
แล้วแม่บอกว่าโหยแบบนี้แม่ไม่ไหวจริง
แม่ว่าการกระทำแบบนี้มันคือการฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน
แล้วยังไงก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
จะให้ลูกแม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ
อันนี้ฝั่งคุณแม่ ส่วนฝากฝั่งคุณพ่อ คุณพ่ออารามนราธรค่ะ ครับ ครับ
คุณพ่อของน้องพินพ่อเล่าให้ฟังพ่อมีลูกสาม
คือสงสัยพี่น้ำแข็งคุณผู้ชมว่า
คุณพ่อรู้เรื่องราวระหว่างในดอนกับลูกสาวคุณพ่อไหม
พ่อบอกว่าพ่อไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยและข่าวของลูก
พ่อเพิ่งมารู้เมื่อวันที่หนึ่งตุลา ว่าลูกเสียชีวิตแล้ว
คือที่ผ่านมาลูกไม่เคยเล่าเรื่องความรักอะไรให้ฟัง
ปกติลูกสาวเป็นคนเงียบอยู่แล้ว
พ่อก็ไม่ได้ก้าวไก่อะไรแต่พ่อก็เลี้ยงลูกสาวมาอย่างดีนะ
ไม่คิดไงว่าลูกจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ซึ่งตอนที่เราคุยกับคุณพ่อเนี่ยนะคุณพ่อเขาก็บอกค่ะ
เพราะว่าคุณพ่อบอกว่าน้องพินเป็นลูกคนโต
แล้วก็ถือว่าเป็นเด็กดีเลยแหละ
ก่อนหน้านี้ค่ะคุณพ่อบอกนะ
บอกว่าครั้งสุดท้ายที่พ่อคุยกับลูกช่วงสักเดือนที่แล้ว
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่พ่อก็พาลูกสาวคนกลางมาสอบ
ที่โรงพยาบาลราชวิถีที่กรุงเทพนี่แหละ
คุยกันกับน้องพินลูกสาวคนโตเนี่ยสัพเพเหระ
แล้วก็ก่อนหน้านี้เพิ่งไปเที่ยวทะเลด้วยกันมา
แล้วตั้งใจไว้นะว่าเนี่ยพินเดี๋ยวหลังจากนี้
สักเดือนหน้าเดี๋ยวเราไปเที่ยวภาคเหนือด้วยกันนะลูก
แล้วดูสิได้ไปไหมไม่ได้ไปเลยค่ะ
พ่อบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้นะพ่อไม่อยากจะพูดอะไรกับดอนเลย
มันเป็นการกระทำที่มันโหดเยี่ยมเกินไป
ไม่ใช่คนการกระทำแบบนี้ไม่ใช่มนุษย์ลองฟังเสียงพ่อค่ะ
มันไม่ใช่คนผมไม่อยากพูดด้วย

สูงสุดเท่าที่กฎหมายเมืองไทยจะมีอยู่ครับ
เพราะว่ามันเกินมันเกินมนุษย์มันไม่ใช่มนุษย์อะนะ

แต่ว่า ถามว่าลูก
ลูกเราก็มีแต่ภาพดีๆตลอดเรา

แต่พอมีข่าวอย่างนี้เราก็เสียใจครับ
คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้ทำใจดีนะ
ภาพต่อไปเนี่ยคุณพ่ออารามคุณพ่อของน้องพิน
โชว์ภาพหน้าจอมือถือครับที่คุณพ่อเนี่ย ถ่ายกับลูกสาวเป็นภาพสุดท้าย
เมื่อกี้พี่น้ำแข็งบอกว่าเขาเตรียมจะไปเที่ยวเหนือด้วยกันใช่ไหม

นี่คือภาพทริปตอนที่ไปเที่ยวด้วยกัน
คุณพ่อบอกทำใจไม่ได้เลย

จังหวะที่คุณพ่อไปดูรูปลูกสาวครับ

มองดูหน้าแล้วก็ร้องไห้ครับตัวสั่นไป
มีคนคอยปลอบนะญาติต้องมาปลอบ

ประคองคุณพ่อออกไปครับ ฮะ

จะนำร่างน้องพินไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดบุรพาพิรามที่ร้อยเอ็ดครับ

และจะชาปนกิจในวันรุ่งขึ้นเลย
เพื่อให้น้องพินหมดทุกข์และไปสบายให้เร็วที่สุด

รับสารภาพของนายดอนครับคนก่อเหตุ
ดอนบอกขั้นตอนทุกขั้นตอนเลยนะ
นี่ฮะสีหน้าเรียบเฉย
บอกเป็นจังหวะโชะโชะโชะหมดเลย
บางช่วงเนี่ยมียิ้มด้วย
แล้วก็บอกว่าผมรู้ตัวแล้วว่าผมเกมแน่นอน

ก็คือยังไงก็โดนจับจะเร็วหรือช้าแค่นั้นเอง
แต่เขาไม่คิดว่าจะโดนจับไวขนาดนี้
ดอนเนี่ยบอกว่าใช้มีดอย่างเดียวเลยนะ
แล้วก็มีการสาธิตท่าทางในการฆาตกรรมด้วยครับ
มี ซ่อนเร้นศพ
แล้วก็อุปกรณ์ในการ ฆาตกรรม มีอะไร

แล้วก็อุปกรณ์ในการ

ผมรู้แล้วรู้ตัวแล้วใช่ครับ

คือในความในความรู้สึกตอนนั้นอะ
ผมได้ลงมือไปแล้ว

ผมจำไม่ได้แต่ว่าผมว่าน่าจะเยอะจนจนรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่คอพี่

ผมขออนุญาตยืมคำพูดของคุณพ่อเมื่อกี้ ครับ

ไม่ใช่คน เนี่ย คือผมดู
เออแล้วแบบมันก็จะมีเรื่องพวกนี้
ไม่ได้มีความสะทกสถาน
เล่าเหมือนเป็นเรื่องปกติเลย

ผมแทงเข้าคอเลยฮะ
ผมทำแล้วผมต้องทำให้สุด
แล้วเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อว่าหลายคนที่ดูข่าวอยู่ตอนนี้
ฟังแล้วก็คือแบบโอ้โหนี่คือจิตใจของคนเหรอ

ปกติเราจะได้ยินนะเวลาคนก่อเหตุโดนจับปุ๊บจะขอโทษ

ก็เนี่ยแล้วในดอนนะถามตำรวจด้วย
บอกว่าผมจะติดคุกเกินยี่สิบปีไหม
เนี่ยตอนที่คุยกับตำรวจเนี่ยนะคะ
แล้วหลังจากนั้นตำรวจก็คุมตัวดอนไปฝากขังผลัดแรก
ก็โดนเรื่องข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนค่ะ

ใช่ค่ะเคยขุดหลุมไว้ก่อนหน้า
ก่อนหน้านี้ก็เคยจะพยายามฆ่าแต่ยังไม่สบโอกาส
มารอบนี้แหละเลยก่อเหตุสำเร็จนะคะ
แล้วก็โดนเรื่องของการซ่อนเร้นทำลาย

ค้านการประกันตัวค่ะคดีนี้เป็นคดีอุกชะกัน
แล้วมีพ่อกับแม่ของน้องพินมาที่สพ.
ตอนที่จะดูหน้าด้วยตอนแรกพ่อของน้องพีนบอกว่า
ผมยังไม่รู้หรอกว่าคือคนไหนคือคนทำลูก

แล้วก็แบบไม่ได้สังเกตเพิ่งมารู้ตอนหลังเนี่ย
โอ้โหแล้วยิ่งพอไปอ่านโพสต์ที่พ่อโพสต์ถึงน้องพินนะ
คือหัวใจพ่อจะสลายพ่อบอกว่าความหวังความฝัน
ไหนหนูบอกว่าหมดหน้าฝนนี้
เดี๋ยวหนูจะไปเที่ยวเหนือกับพ่อกับน้องไง
เหมือนตกเหวใจหายทำอะไรไม่ถูก
รักแล้วก็คิดถึงลูกมากอะนะคะ

สะเทือนขวัญอีกหนึ่งคดีที่เกิดขึ้นเลยนะพี่เบิร์ต ครับ
ก้มไปอ่านข้อความของคุณผู้ชมที่แสดงความคิดเห็นหน่อย

แต่คุณผู้ชมมีสิทธิที่จะแสดงความคิดเห็นนะครับ